ติงนางนางตังนิงชะเอิงเอยพูดจริงๆไม่หลอก อุ้ย
บริหารร่างกายกันแต่เช้าเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะวันนี้อากาศดีนะคะ

ปกติต้องสวัสดีอ๋อวันนี้วันกองทัพไทยก็เลยจะต้องสวัสดีแบบนี้
และแต่งมาเต็มตัวแบบนี้เพราะว่าวันนี้มีฝึกนะคะ
แล้วฝึกท่าทางจะดีด้วยเพราะอากาศดีเหลือเกิน
โดยเฉพาะทหารที่ภาคเหนือนะคะวันนี้อากาศคงดีมากเพราะว่าเย็นจริงๆนะคะ
และเอาย้ำนิดนึงวันนี้วันกองทัพไทยนะคะรำลึกถึงบรรดาทหารไทย
ที่สละเลือดเนื้อแรงกายแรงใจรักษาชาติเอาไว้นะคะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศค่ะตรวจสอบแบบนี้แล้วกัน
วันนี้อุณหภูมิภาคเหนือและภาคอีสานและโดยรวมทั่วไปลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
จะเห็นว่าลมหนาวจากเทือกเขาฮิมาลัยค่ะ
เขาลงมาแล้วนะคะและจะแตะที่บริเวณภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนค่ะ
โดยเฉพาะภาคเหนือยอดดอยจะเป็นจุดที่หนาวที่สุดของประเทศไทยณวันนี้
แล้วทำไมเขาถึงกำลังแรงแบบนี้แล้วมันหนาวแบบนี้เห็นไหมคะ
เส้นความเย็นค่ะ พันสิบสี่ พันสิบหก พันสิบแปด พันยี่สิบ เข้ามาแน่นแน่นแน่นแน่นติดติดติดกันแบบนี้
แสดงว่าลมหนาวกำลังค่อนข้างแรงนะคะ
และจากลมหนาวที่พัดมาแบบนี้มาบวกกับกระแสลมฝ่ายตะวันตกค่ะ
ที่เข้ามาช่วงนี้นะคะก็จะเห็นว่าอาจจะทำให้เกิดฝนได้
เน้นที่ภาคเหนือตอนบนค่ะคุณผู้ชมภาคเหนือตอนบนมีอะไรบ้าง
เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางโอ้โห วันนี้จะมีฝนมา
แล้วบอกมีหนาวด้วยเอาระวังเรื่องของสุขภาพ
บรรดาพี่น้องเกษตรกรตากพืชผลทางการเกษตรไว้
เตรียมเก็บเลยนะคะอาจจะตากได้เฉพาะช่วงเช้าเท่านั้นเองนะคะ
แล้วพอฝนเข้ามาทางภาคเหนือและภาคใต้ปกติมีฝนวันนี้ยังมีอยู่ไหม
มีเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะวันนี้ภาคใต้ฝนประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ
เพราะฝนน้อยแบบนี้คลื่นก็ต่ำตามไปด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
โดยรวมทั่วไปวันนี้อากาศดีค่ะไปหากิจกรรมทำกันหน่อย
มาเด้อสูมาสาปลาสาปลาแปลว่าอะไรแปลว่าลงไปหาปลาในสระแบบนี้
พาคุณผู้ชมไปที่เมืองโคราชค่ะพอว่างเว้นจากการทำนา
ต้องลงคลองไปเลยเอาอวนไปด้วยไปหาปลาน้ำในคลองมันเริ่มลดลงค่ะ
พอเป็นแบบนี้ปลามันดำผุดดำไหว้ขึ้นมาหายใจที่ผิวน้ำ
จับง่ายมากเลยนะคะได้ทั้งปลาช่อนได้ทั้งปลาดุก
เอาไปแทนหมูเนาะช่วงนี้หมูมันแพงกินโปรตีนจากปลาไปก่อนละกันนะคะ
แต่ทีนี้มีเรื่องมีเรื่องมาเตือนกันหน่อย
พี่น้องเกษตรกรค่ะว่างเว้นจากการทำนา
บอกว่าจะต้องเตรียมพื้นที่ในการปลูกข้าวในฤดูถัดไป
แต่อย่าใช้วิธีนี้นะ เผาต่อสั่งข้าวเนี่ยค่ะ
มันกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและช่วงนี้มีลมแรงด้วย
อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามเป็นวงกว้างได้
คุณผู้ชมระมัดระวังกันด้วยนะคะ
อย่าเลยแล้วเนี่ยพี่น้องเขาขับรถผ่านแบบนี้มันอันตรายค่ะ
ส่วนที่ฉันตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะได้เวลาฝึกแล้วนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนเป่านกหวีดแล้ว
โอ๊ยไปแล้วค่ะ โอ๊ย อืม โอ๊ย ถิ่นพง ไพรเขา ท่องไปทุกเขตคาม โอ๊ย โอ๊ย